มาดูเรื่องร้องเรียนกันบ้างนะฮะไทยรัฐทีวีของเรา

ให้ไว้ทุกช่องทางเลยในการติดต่อเรานะครับ
เพราะว่ามีหนุ่มรับเหมาเข้าร้องเรียนไทยรัฐทีวี
บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีถูกตำรวจ
นอกเครื่องแบบสองนายตบทรัพย์สินไปเกือบหมดตัว
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
พยายามร้องเรียนไปหน่วยงานภาครัฐนะ
แต่ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับยังไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยต้องร้องสื่อนี่แหละนะฮะ
ก็เป็นกรณีที่ชาวบ้านแฉว่าถูกตำรวจตบทรัพย์เกือบหมดตัว

ได้โพสต์เรื่องราวร้องทุกข์ผ่านเพจไทยรัฐ
ชื่อว่าคุณบุญพลอยอาทหารมีอาชีพรับเหมาทาสี
โดยเขาได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานเนี่ย

ขับรถกระบะส่วนตัวเปิดไฟเลี้ยว
ให้ตัวเขาหยุดรถข้างทางทำสัญลักษณ์นะ
จากนั้นได้เข้าขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดในตัวเขา
แต่ทำไมถึงบังคับพาเข้าไปในที่เปลี่ยวและมืด
และตรวจค้นรอบสอง

ปลดสร้อยคอทองคำหนักสองสลึง
และเอาเงินสดอีก สองพัน บาทของเขาไปหน้าตาเฉยเลย

นี่ไม่เรียกตรวจนะเรียกว่าตบ
ไม่ตรวจแต่มาตบทรัพย์นะฮะ

ภายในคืนเดียวกันตำรวจนอกเครื่องแบบ

พร้อมกับขนเครื่องมือทำมาหากิน
ตู้เชื่อมหินเจียนเลื่อยยนเล็กแปรรูป
รวมทั้งรถกระบะที่จอดไว้ หลบหนีไปอีก
ไม่ต่างจากโจรมาบุกปล้นบ้านเลย
นี่คือพฤติกรรมของตำรวจจริงหรือเปล่า

เขาและครอบครัวพยายามเข้าร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม
หน่วยงานภาครัฐอย่างศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลบบุรี
แม้แต่โรงพักภูทรเมืองลบบุรี
ที่เข้าไปแจ้งความถึงสองครั้งสองคราวนะฮะ

ยังไม่มีความคืบหน้านะครับก็เลยต้องร้องสื่อ
เพราะว่าเห็นว่าสื่อจะเป็นที่พึ่งได้
เวลาสื่อออกข่าวทีไร

หน่วยงานร้อนรนลุกนั่งไม่ติดทุกที
ดังนั้นก็เลยอยากจะมาร้องสื่อนะครับ
ก็พบว่าเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
มีการโพสต์เรื่องราวไว้จริง
แล้วก็มีเรื่องของเอกสารร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลบบุรี

ที่ทำตกไว้ในคืนเกิดเหตุด้วย
ซึ่งก็มีการโพสต์ร้องทุกข์ในธรรมนองตัดเพาะ

ผ่านโซเชียลอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่คืนเกิดเหตุนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราตามต่อนะน่าสนใจนะครับ